ให้การสนับสนุนจะเป็น ซี พี จะเป็นอะไรต่างๆนานาสรุปแล้วไม่ไปฮะ ไปแค่ที่เดียวก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวันนี้วันอังคารอังคารสีชมพูสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นสีชมพูฮะ ให้มันเป็นสีชมพู เป็นการเคลื่อนขบวนจากทางราชประสงค์แยกราชประสงค์นัดกันเป้งสิบหกเอาไป สครับอืมิบห้านาฬิกาบ่ายสาม แล้วก็เดินมาเนี่ยไม่กี่ก้าวก็ถึงหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ

การทำกิจกรรมเนี่ยแกนนำเขาประกาศตลอดเวลาเลย

เดี๋ยวลูกแก้วนะให้ปลาให้ปลาสี
ให้สาดสีเทสีอย่างเดียวก็พอ
ไม่มีการประทะยืนยันกันไว้แบบนี้

เหมือนนอกจากถุงสีแล้วมันมีบางส่วน
ที่มันแข็งเหมือนปลาเข้าไปด้วยฮะ

จีโน่ไม่ได้ออกตำรวจคฝ.

ผู้ชุมนุมต้องกระจายแยกย้ายกันไปฮะ
จากนั้นมาเนี่ยก็จะมีคุณป้าอยู่คนหนึ่ง

ตอนที่เจอเจ้าหน้าที่เนี่ยบุกออกมาแบบรัว
ฮะ พูดว่าอะไร

แยกย้ายคือการเคลื่อนไหวครั้งนี้ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงฮะก็มีการประกาศยุติการชุมนุม

เพราะถือว่าปฏิบัติงานปฏิบัติภารกิจ
สำเร็จรู้ล่วงแล้วก็คือให้มันเป็นสีชมพู
ปาสีสาดสีใส่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เหมือนผู้ชุมนุมรายอื่นเห็นไหมฮะ
มีเสื้อชั้นในแล้วก็มีเสื้อด้านนอกบาง
แล้วมาชี้ให้ดูว่าเนี่ยตำรวจยิง
เป็นรอยคล้ายกระสุนยาง

โดนคุมตัวไปสอบอยู่ด้านในครับ

ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงหลังจากที่มีการเริ่มเคลื่อนขบวนกันนะฮะ
นอกจากนั้นมานอกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมคือความเข้มข้นที่เดิมที่ไหนดินแดง เหมือนเดิมอีกแล้วฮะ จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติบางส่วนเขาก็มาที่ดินนี่อะไรเปียกๆฝนเหรอ ฝน ตกหนักฮะเมื่อ วานนี้ฝนตกหนักมากๆเลยชุดควบคุมฝูงชนก็มาพร้อมกับปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็นโล่ไม่ว่าจะเป็น ดินแดงตรง นี้ค่ะ นี่ไงฝนตกหนักครับเมื่อวานฮะ
สุนยางก็ยิงบ้างเพราะว่าทางมวลชนเนี่ยเหมือนบางส่วนเนี่ยจะมีการจุดประทัดยักษ์กัน
เมื่อวานนี้การปะทะแบบเผชิญหน้าไม่มี
มีจากการคว่างปลาคว่างปลาก็เจอกระสุนยาง
พอเจอเข้ามาเนี่ยการชุมนุมก็เริ่มสลาย
ตั้งแต่ช่วงเย็นจนกระทั่งค่ำ
จนกระทั่งดึกมีการโต้ตอบกันไปมา

สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่เดินหน้าปฏิบัติการ

และยุติการชุมนุมไปในที่สุดเวลาประมาณสักสามทุ่ม
นี่คือความเคลื่อนไหวของการชุมนุมเมื่อวานนี้

การชุมนุมที่เกิดขึ้นเนี่ยดีกรีความรุนแรงกันนะครับ
ระหว่างการปะทะกันระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมกับตำรวจเนี่ย